โอเค มาริโอกาเซ่

เร็วอะ
เร็วอะ เอาเลย

แบ่งแบ่งกัน บ้าง แบ่งแบ่งกันไป ได้ ได้ได้ได้ เราช่วย
คิมมิชกองกลางของ ไบเอิร์นมิวนิ กแล้วก็ ทีมชาติเยอรมนี ของ ไบเอิร์นมิวนิกจ้า

อันนี้ยากนิดนึง
ใช่จ้ะ ทำไม เยอรมัน มาสามคนเลยล่ะเมื่อกี้ เออ คู่ขา คิมมิช เออ นั่นน่ะสิ โทมัสมุลเลอร์ค่ะ
เยอรมันอีกแล้วอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ

น้องเสน่ห์ ก็เป็น ปีก เมื่อกี้ติดอยู่ที่ปาก ลืม
ทีมชาติเยอรมันของบาเยิร์นซึ่งเคยมาโลดแล่นกับแมนซิตี้ด้วย
น้องไก่

ดาวรุ่งของเลเวอร์แล้วก็ย้ายมาอยู่กับฐานอากาศขาดรักอย่างเชลซี

มาเนลเป็นคนที่คิดมาก

นี่กัปตันทีมชาติเยอรมันแล้วก็ประตูที่เล่นเป็น sweeper ได้ด้วย

โอ๊ย ไม่ไม่ก่อน ไม่ก่อนก่อน ยังไม่ได้นึกเลย อ่าแล้วมึงจะกดทำ อ่า แซสนาบรีนะนี่ แซนนาบี้ โอเค
เป็นเชฟเชฟเป็น เชฟ ค่า ใจครับ โทษทีนะฮะนิด หนึ่ง หยุดก่อน ทรงอะไรทรงอะไร ทรงผมทรงผม ทรงสไตล์
เขาทรงมารุโกะ อืมเขา ชอบมารุโกะ อ๋ อ อ๋อชอบมารุ ทรงใหม่ทรง ใหม่

อ่านี่น้องจาเมา

อ่านี่ก็เป็นมิคลีตัวลุคของไดมินิกซ์นะ

อันโตนิ

อันโตนิโอ รูดิเกอร์ ไม่ให้น้องเลยอะ เจ๊ดังได้สี่นะคะ

กติกามันต้องอยู่กับร่องกับรอยแบบนี้บ้างสิวะ

ทั้งลิปสติกเอยทั้งหนังสติ๊กเอย